ไปดูเหตุสยองที่เกิดขึ้นที่หัวลำโพงกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือบริเวณนั้นเนี่ยจะมีคนเร่ร่อนอยู่เยอะนะก็กินนอนอยู่ตรงนั้นเลยแหละ
มีคนเร่ร่อนคนหนึ่งอายุประมาณสักห้าสิบเก้าปีค่ะถูกพบเป็นศพ
โดนปาดคอนะคะแผลเนี่ยลึกมากแล้วเลือดเนี่ยไหลออกท่วมตัวเลย
แล้วคนก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหนน่าจะเป็นคนเร่ร่อนในอยู่บริเวณเดียวกันนี่แหละค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เช้ามืดเมื่อวานนี้แล้วนะคะประมาณสักตีสี่ได้
สถานีตำรวจรถไฟนพวงศ์ได้รับแจ้งมาค่ะว่าพบศพชายเสียชีวิตบริเวณลานจอดรถจักรยานยนต์ด้านข้างสถานีรถไฟหัวลำโพง
พอลงพื้นที่ตรวจสอบก็เจอศพของนายชูชาติแหลมเสนนอนจมกองเลือด
ที่คอมีแผลถูกปาดด้วยของมีคมยาวไม่ต่ำกว่าสิบห้าเซนติเมตรแล้วก็ลึกประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ
ใกล้ศพมีกระเป๋าหิ้วสีดำข้างในก็มีสิ่งของเครื่องใช้มีขวดน้ำดื่มแป้งแล้วก็กล่องนมนะคะ
สอบถามนางเจงแซ่เฮาแม่ค้าขายน้ำที่อยู่ตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุเขาก็เล่าให้ฟังว่า
นายชูชาติผู้ตายเนี่ยเป็นคนเร่ร่อนที่กินนอนอยู่ตรงนี้มาหลายเดือนแล้ว
ส่วนคนก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคนเร่ร่อนเหมือนกันค่ะ
แต่เท่าที่จำได้คนก่อเหตุเนี่ยรู้สึกว่าจะสติไม่สมประกอบด้วย
ที่ผ่านมาเธอบอกว่าก็เคยพูดคุยกับผู้ตายอยู่ครั้งสองครั้งนะผู้ตายเนี่ยเป็นอดีตคนขับรถประจำทาง
แต่ที่เลิกขับรถไปก็เป็นเพราะว่าสุขภาพไม่ดีแล้วก็ติดเหล้า ส่วนปมการฆ่าครั้งนี้เธอคาดการณ์นะคะว่า
น่าจะมาจากปัญหาแย่งที่กินที่นอนนั่นแหละเพราะว่าคนเร่ร่อนที่นี่เนี่ยบ่อยครั้งชอบมาทะเลาะกันเรื่องแย่งที่นอน
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยหนักถึงขั้นฆ่ากันตายมาก่อน ล่าสุดตำรวจเขาก็เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็นำตัวกลุ่มอันทภัณฑ์เร่ร่อนในย่านดังกล่าวไปสอบสวนแล้วก็ตรวจพิสูจน์ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ตำรวจมองว่าปมเหตุเรื่องนี้น่าจะเป็นปัญหาขัดแย้งเรื่องส่วนตัวระหว่างผู้ตายและผู้ก่อเหตุ
เพราะว่าหลังก่อเหตุเนี่ยทรัพย์สินของผู้ตายกระโปรงกระเป๋าอะไรก็ยังอยู่ครบ
ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่การฆ่าชิงทรัพย์ค่ะ